คุณผู้ชมค่ะมาดูอาการนิดนึงละกันนะคะ
ของคนที่เขาป่วยแล้วก็หายจากอาการโควิดแล้วเรียบร้อยนะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนี่ดูเหมือนอาการจะไม่ค่อยปกติอีกรอบแล้ว
มันดีดามันอารมณ์ดีเป็นพิเศษ

นี่เลยค่ะพระเอกหนุ่มคุณเกรทวรินทร
หลังจากที่กักตัวนะคะรักษาโควิดสิบเก้าเนี่ย
แบบ home isolation ค่ะก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละ

วอร์มลูกคอสักหน่อยซ้อมร้องเพลง

แหมเอิ๊กอาเสือเกินนะคะพ่อคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเพิ่งสงสัยนะ
ว่าเนี่ยโทรศัพท์ที่บ้านขออภัย
โทรทัศน์ที่บ้านเนี่ยทำไมถึงไม่มีเสียง
เพราะว่าคลิปนี้หนุ่มเกรทก็โพสต์เอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม
เรื่องเสียงน่ะได้ไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน
ติ้งโชว์ภาพไปหน่อยว่าเออตอนนี้พร้อมกลับมาทำงานแล้วจ้า
คือเป็นภาพที่ไม่มีเสียงแต่ว่าแอคติ้งเต็ม
ให้เรามโนไปเองว่าเสียงเขาเพราะขนาดไหน
เอาไปมิกกันกับแม่น้องบองนะ
กันอยู่นะว่าไปเนอะ

แสดงว่าไม่พบเชื้อนะคะยินดีด้วย

ซ้อมเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตไงหายแล้วไง นะคะ

ก็ขึ้นขีดเดียวเหมือนกันไม่พบเชื้อโควิดแล้วนะคะ
อาการของพี่หน่อยเนี่ยก็เลยออกมาประมาณนี้
แต่งตัวสวยเช้งแบบนี้เลย
หมุนตัวแจกความสดใสกันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
เชิฟหมุนโอ๊ยเหมือนบินได้
ดุดมีปีกเออนะคะเห็นไหม
อาการคนหายโควิดมันก็จะแบบดีด้าอะไรอย่างนี้
แต่คุณผู้ชมค่ะ เป็นแล้วหายแล้ว ยังไงคะ
ไม่ใช่ว่าจะไม่ติดอีกนะใช่มันเป็นกลับมาได้คุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องระวังตัวนะคะ
ก็ต้องรักษาตัวเองเหมือนเดิมเนาะมาตรฐานห้ามตกนะคะ
คุณหมอเคยบอกเอาไว้ว่าจริงแล้วไม่เป็นดีที่สุด
เพราะว่ามันจะมีอาการของลองโควิดในระยะยาวด้วย